คลิปที่จะให้ดูคลิปนี้ดูแล้วบางคนบอกว่าน้ำตาคลอเลย

คุณยายต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นสิบวันนะ
พอตารู้ว่ายายจะกลับมาตาไปยืนรอแล้วทำแบบนี้ค่ะ ครับ
ก็ประคองคุณยายเข้า บ้านเลยนะฮะ ใช่ ใช่ค่ะเนี่ยมายืนรออยู่หน้าบ้านรอคุณยายกลับบ้าน คุณยายเนี่ยไปรักษาตัวเพราะคุณยายเนี่ยติดโควิด ทีนี้ไปกักตัวนะเป็นสิบวันเลยนะ พอ ถึงวันครบกำหนดจะกลับมาดูสิคุณตาไปยืนรอแบบนี้เข้าไปหาเข้าไปจับมือเข้าไปหอมแบบนี้ค่ะ ครับเออ ใช่ ฮะ
แล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เยอะเลยบอกอบอุ่นหัวใจเหลือเกิน

บางคนบอกว่าน้ำตาไม่รู้มาจากไหนวินาทีที่คุณยายเดินมาถึง
แล้วคุณตารีบเดินไปประคองมันอบอุ่นเหลือเกิน
ใช่แล้วนี่หลานไปตอบด้วยนะว่าตอนนี้คุณตาความจำไม่ดีแล้ว
คือแกอายุเยอะแล้วจำได้แต่เรื่องในอดีต
ลูกหลานเนี่ยนะจำไม่ได้เลยแต่คุณตาจำคุณยายได้คนเดียว
ก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์เหมือนกันบอกว่าความจำสั้นแต่รักฉันยาว

แล้วก็หลายคนเข้าไปบอกอ้าวทำไมคุณยายไม่ใส่รองเท้า
นี่หลานก็มาตอบบอกว่าคุณยายใส่ไม่ได้
คุณยายบอกว่าใส่รองเท้าแล้วเดินไม่ได้
หลังจากนั้นคุณยายก็ไม่ยอมใส่รองเท้าอีกเลย
ใช่ค่ะแล้วทีนี้พอคุณยายกลับมาถึงบ้าน

คุณยายนั่งรถเข็นแบบนี้คุณดูสิ
หลานก็มีความสุขเค้นคุณยายกันไปแบบนี้ค่ะ

คือเคยมีคลิปตอนที่คุณยายไปรักษาอาการกระเพาะอักเสบ

พอกลับมาถึงนะคุณตาก็กอดก็หอม
ตอนที่คุณยายไปรักษาก็มีวีดีโอคอลคุยกันด้วย
แล้วก็เขียนแคปชั่นไว้นี่ใช่ไหมที่เรียกว่ารักแท้นะฮะน่ารัก

ให้คุณผู้ชมได้ชุ่มฉ่ำหัวใจกันบ้างนะครับ